เขาไปเดินเขาไปดูที่สิงคโปร์แล้วเห็นว่าราคา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกินพื้นที่ข่าวเยอะมากนะคะสำหรับกระทะที่

อีกครั้งตั้งแต่ต้นเรื่อง
จนกระทั่งถึงการแถลงข่าวล่าสุดหรือแม้กระทั่งบางส่วนที่ยังไม่จบนะคะ
ถ้าถามว่าเรื่องนี้จบหรือยังดิฉันต้องใช้คำว่ายังไม่จบ
แล้วออกมาอย่างไม่เป็นทางการแค่หนึ่งแห่ง

ทางสคบขอไปเนี่ยก็เพิ่งมีการส่งกันล่าสุดก็คือวันนี้
ส่วนการดำเนินรายการของดิฉันวันนี้เนี่ยนะคะ
ท่านหนึ่งจะมาทางสายโทรศัพท์คืออาจารย์วีรชัย
น่าจะเป็นคนแรกที่เปิดต้นเรื่องอย่างเป็นทางการนะคะ
ที่ทำให้คนได้ยินมากขึ้นเรื่องนี้
แล้วก็เป็นที่มาว่าอาจารย์ยังต้องอยู่ในกระบวนการ
ในการพิสูจน์อาจารย์อยู่ต่างจังหวัดแต่เดี๋ยวโฟนอิน
คือแขกรับเชิญในรายการสคบเป้าใหญ่ค่ะ

ถ้ามีการระงับคือไม่ให้โฆษณาแล้วเนี่ยนะคะ
โฆษณาขายได้ใช่ไหมแค่นั้นเลยใช่ไหม
และนี่ไม่ใช่คำถามที่คนไทยได้คำตอบจากสคบนะคะ
และนอกเหนือจากนี้นักข่าวไม่ได้ถามสคบที่เดียวค่ะ
ไปถามทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมการค้าภายใน
แม้กระทั่งกรมศุลกากรยังต้องตอบเลยค่ะ
ว่าตกลงเขานำเข้ามาจากเกาหลีจริงไหมคะท่าน
แล้วตอนเขานำเข้ามามันใบละเท่าไหร่คะท่าน

วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันทั้งหมดคือตกลงแล้วตอนนี้

โฆษณาอยู่ในสถานีนี้ด้วยนะคะ
เราก็เลยพยายามติดต่อในหลายรูปแบบค่ะ
ซึ่งทางบริษัทก็ให้คำตอบมาว่าไม่สะดวก
จะยืนตามเอกสารของทางบริษัท
ที่เป็นรายลักษณอักษรเท่านั้น
นอกเหนือจากนั้นก็คือเสียงสัมภาษณ์ของ
ตามข่าวเนี่ย คงจะตอบไม่ได้ทุกประเด็น
เพราะประเด็นที่สำคัญที่คนยังคาราคาซังอยู่ตอนนี้

ซึ่งจะมีการตอบหรือไม่ไม่แน่ใจ
วันนี้เราที่จะพูดคุยกันทั้งหมดเลย
คือขอภาพรวมอีกครั้ง
จากผู้อำนวยการกองคุ้มครองผู้บริโภค
ด้านธุรกิจขายตรงและตลาดแบบตรง
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ค่อยอ่านเพราะคนมาจี้เยอะ
คุ้มของหรือเปล่าเนี่ยทำไมแถลงออกมาแค่นี้เท่านั้นนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกประทีพเจริญกันสวัสดีค่ะ

เพราะมันมีคำถามเหมือนกับว่าเอ๊ะแถลง
ตกลงแล้วแค่ห้ามโฆษณาพอไม่โฆษณาก็จบเหรอคะ
ถ้าเขาแก้โฆษณามาไม่ได้ใช้คำพวกนี้ก็ได้เหรอคะ
คือมันมีคำถามว่าก็ได้เหรอคะท่าน
ก็คือทางทางเมื่อวานเนี่ยจากการประชุมของคณะกรรมการนะฮะ
ทางท่านอาจารย์วิรพงศ์ก็แถลงไปแล้วส่วนหนึ่ง
ว่าห้ามมีการโฆษณาในประเด็นนี้ประเด็นนี้เท่านั้น
ประเด็นที่ว่าโฆษณาที่เป็นเรื่องของเรื่องราคาที่มัน
อาจารย์บอกอาจารย์ใช้คำว่ามันเป็นการโฆษณาที่มีการโน้มน้าวจูงใจนะฮะ
แล้วก็มีคำว่ากรณีที่มีใช้คำว่าลื่นไหลมีการลื่นนะฮะลื่น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ประเด็นนี้เรามาใช้ประกอบกับการพิจารณาเรื่องโฆษณา
แล้วก็ห้ามโฆษณาหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้พูดต่อก็คือสามารถ
หลังจากนั้นทางสคบเนี่ยก็จะออกเป็นคำสั่ง
ที่บอกว่าห้ามโฆษณาเนี่ยนะคะ คือห้ามมีผลเมื่อไหร่คะ โดยโดย
โดยที่อาจารย์บริพงศ์เป็นผู้ลงนาม แล้วแจ้งไปที่บริษัท ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะส่งปรายศนีย์ไปแจ้งให้ทราบ
หลังจากที่บริษัทได้รับทราบคำสั่งแล้ว

แต่ว่าโดยหลักปฏิบัติจริงแล้วที่ผ่านมา
ถ้ามีกรณีของการโฆษณาสินค้าอะไรที่เราห้ามโฆษณา
ในทางปฏิบัติบริษัทก็มักจะยุติการโฆษณาเลย
อย่างวันนี้เนี่ยทางบริษัททางบริษัทวิซาร์เนี่ยนะฮะ

ยืนยันประชาชนทราบว่าก็ได้หยุดการโฆษณาวันนี้แล้วครับ
ใช่ค่ะอย่างที่ผอบอกไปนะครับคุณผู้ชมค่ะ
ที่ฉันเอาตามเอกสารที่ออกมาก็คือวันนี้แหละ

คือเอกสารที่ออกมาของวันนี้
เนี่ยนะคะคือเรียนสรุปขมวดคร่าวนะคะ

ทางบริษัทรับทราบดีว่ามีความไม่สบายใจในการโฆษณาของทางบริษัท
ซึ่งก็มีการขออภัยในประเด็นต่าง
ที่ไม่มีความชัดเจนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ชี้แจงมาเป็นข้อสี่ข้อด้วยกันค่ะ

คือ หนึ่ง ระงับการออกอากาศโฆษณาสินค้าทุกรุ่นเรียบร้อยในทุกช่องทาง
และจะเร่งแก้ไขโฆษณาให้เหมาะสมต่อไป

แก้ให้เหมาะสมแปลว่าอะไรนะคะสองค่ะ
ทางบริษัทก็บอกว่าคุณภาพของสินค้านั้นเป็นมาตรฐานการรับรอง

ก็คือในส่วนของสินค้าเนี่ยนะคะ
บริษัทมั่นใจในกระบวนการผลิตและมาตรฐานที่ผลิตจากประเทศเกาหลี
และได้ส่งเอกสารเกี่ยวกับคุณภาพมาตรฐานเหล่านี้เนี่ย
ให้ตามที่สคบร้องมาแล้ว
อธิบายแบบนี้ว่าคุณวูดดี้นั้นไม่ได้เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นแต่อย่างใด
อันนี้คือสี่ข้อที่เขาอธิบายมาล่าสุดวันนี้

โฆษณาจบเลยเหรอคะ?

แล้วถ้าปรับกลับมาเข้ารักษณะว่าเหมาะสมแล้ว

ของเราเนี่ยทางกฎหมายสคบนะฮะห้ามถ้าห้ามโฆษณาในประเด็นนี้นะฮะ

ให้เป็นการโฆษณาที่ไม่มีสาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องราคาที่บอกว่า
ตรงนี้เนี่ยก็สามารถโฆษณาใหม่ได้ แล้วก็ซื้อขายได้เหมือนเดิม
เพราะเราไม่ได้ห้ามขายนะฮะสินค้าไม่ได้เป็นอันตราย
ก็มีประเด็นเรื่องโฆษณาอย่างเดียวที่มีการพินากัน
ซึ่งพอแก้ไขโฆษณาแล้วต้องส่งสคบเหรอคะ
โดยปกติเนี่ยถ้าเป็นกรณีโฆษณาไม่ต้องส่งก็ได้นะครับ
แต่ว่าถ้ามีกรณีสงสัยว่าโฆษณาจะผิดไม่ผิดเนี่ย
สามารถเอาประเด็นโฆษณานั้นๆเนี่ยมาให้สกบพิจารณาก่อนได้นะฮะ
ก็สามารถเราจะพินาว่ามันเป็นกรณีที่เป็นความผิดตามกฎหมายหรือเปล่า
หรือว่าเป็นโฆษณาต้องห้ามหรือว่าเป็นเท็จเกินจริงหรือเปล่า
ถ้าหลังจากนั้นถ้าพินาแล้วให้เราก็สามารถที่จะโฆษณาต่อได้เลย
หรือไม่ต้องเสนอเราก็ได้ฮะไม่ต้องให้โฆษณาดูก่อนก็ได้สคบดูก่อนก็ได้
บริษัทสามารถโฆษณาเลยก็ได้แต่ถ้าเราพบว่าเป็นความผิด
เราก็ดำเนินการไปมันอาจจะเป็นคนละเคสกันนะฮะ
แปลว่าโฆษณาที่สคบสั่งให้ถอดออกพูดง่ายๆภาษาที่ฉันคือ
ให้ถอดออกมาให้โฆษณาแล้วเนี่ยนะคะไม่มีการปรับไม่มีโทษใดใช่ไหมคะ
เมื่อวานทางกรรมการก็พูดถึงเรื่องของการห้ามโฆษณา
แต่ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องของของความผิดเรื่องโทษนะฮะ
ประเด็นพวกนี้เนี่ยก็คือคงต้อง ก็คงต้องเป็นกรรมการนะฮะ
เพราะว่าผมเองเป็นระดับเจ้าที่เองก็ไม่มีอำนาจ
แต่ว่า ถ้ากรณีกรรมการกรรมการไม่ได้บอกเรื่องของความผิด
เพราะมันดูต้องดูลึกเข้าไปถึงเรื่องเจตนาด้วยนะครับ
ก็ไม่ได้พูดเนี่ยก็ก็อาจจะห้ามโฆษณาธรรมดานะครับ
แสดงว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้มีการพูดประเด็นเลยว่า
เราต้องมีการปรับเขาไหมหรือต้องดูโทษที่มันมากับตัวบทกฎหมายไหม
คือไม่มีประเด็นนี้พูดอยู่แล้วในกรรมการ
ที่ประชุมไม่ได้พูดถึงประเด็นเรื่องของ ความผิดและโทษเลย ค่ะ
เป็นสินค้าใดก็แล้วแต่ก่อไก่แล้วเข้ารักษณะเดียวกัน
ต้องพิจารณาโทษไหมคะ

เข้ามาจดตลาดแบบตรง ตามกฎหมายพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรงนะฮะ ค่ะ

สำหรับธุรกิจหลายตัวที่เป็นสินค้าที่ต้องโฆษณานะฮะ

ก็แต่ว่าเข้าอีกกองหนึ่งนะฮะเข้ากองโฆษณานะครับ

ซึ่งว่าเรื่องของราคาเนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็นที่อาจจะต้องมีการพูดถึงกัน
เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย

สินค้าตัวนี้ไม่ใช่สินค้าควบคุมราคานะครับ อืม
พอไม่ใช่สินค้าควบคุมราคาเนี่ยการกำหนดราคาเนี่ยเป็นเรื่องของผู้ประกอบการ นะครับ ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานมีการพูดคุยกันว่าการกำหนดราคาเนี่ยจะต้องมีแหล่งอ้างอิง
ต้องมีฐานอ้างอิงที่ที่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ
แล้วก็โคลีคิงเนี่ยเขาไม่สามารถจะพิสูจน์ตัวนี้ได้ว่า
แหล่งอ้างอิงของเขาเนี่ยเนื่องจากไม่มี เพราะว่าเขาผลิตสินค้าตัวนี้มาเฉพาะประเทศไทยเท่านั้น
จึงไม่มีแหล่งอ้างอิงเรื่องราคานะฮะ
เพราะว่าผลิตจากเกาหลีจริง แล้วก็นำส่งประเทศไทย เพราะว่าแบรนด์นี้แบรนด์นี้ผิดผลิตเฉพาะประเทศไทย
เพราะฉะนั้นงานนี้มาเข้าที่ผอเนื่องจากว่าการขายเขาเป็นลักษณะขายตรง ใช่ไหมคะ ใช่

ขออภัยค่ะเป็นตลาดแบบตรงก็เลยมาเข้าที่ของพอทำงาน
สมมุติ คนสงสัยเรื่องราคาไปร้องไปร้องอีกที่ได้ไหมคะ?

คือถ้าไม่ใช่ธุรกิจตัวนี้ถ้าธุรกิจตัวนี้ก็ต้องมาร้องเรื่องโฆษณาก็ต้องร้องหา
คือถ้าสมมุติเป็นธุรกิจแบบนี้คือทุกเรื่องจะอยู่ในนี้แหละ

เข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นณตอนนี้บอกได้ว่า ห้ามโฆษณา ไม่มีบทลงโทษเพราะคณะกรรมการในการพิจารณาก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้
อย่างที่ผออธิบายคือถ้าจะมีบทลงโทษคือต้องลึกเข้าไปถึงเจตนา
ต้องดูเจตนาแล้วก็มีมันก็มีเรื่องของความผิดมีอัตราโทษด้วยครับ
ตามกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคเราโดยหลักการเนี่ยก็จะมี
กรณีที่พูดถึงเรื่องความผิดและอัตราโทษตามกฎหมายคุ้มครอง
กรณีของโฆษณาเนี่ยถ้าเป็นเท็จเกินจริงแล้วมีเจตนาเนี่ยฮะ ก็มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน ค่ะ ค่

ไม่ต้องส่งก็ได้ก่อนออกอากาศใหม่

โดยปกติแล้วเนี่ยของการโฆษณาเนี่ยมันจะมีกฎหมาย
ถ้าเกิดการโฆษณาทางทีวีไอ้พวกนี้นะฮะ

คือจะมีกฎหมายแต่ละฉบับ
จะมีอย่างสินค้าบริการ
ก็จะมีกฎหมายเรื่องควบคุมราคาสินค้า

แต่ว่าถ้าตราบใดที่มีการร้องเรียน

ก็สามารถที่จะเข้ามาแตะแล้วก็สามารถเข้ามากำกับ

ถูกไหมคะ ก็ของของ

ก็เป็นการโฆษณาที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโฆษณานะก็คง

คำสั่งนี้มีผลกับสินค้าอะไรของบริษัทนี้บ้างคะ

ก็โฆษณาเฉพาะคุริคิงอย่างเดียวนะฮะ

ซึ่งมีผลต่อกระทะโคลิคิงกี่รุ่นคะ
คือเพราะเท่าที่ดูเนี่ยมันมีมันมีรุ่น

เราตัดทิ้งกรณีกระทะขนาดเล็กที่ไปเจอที่สิงคโปร์ออกนะคะ
ต้องดูครับเพราะว่าโดยหลักการแล้วเนี่ย
เขายื่นจดทะเบียนกับเราสินค้าประเภทประเภทไหนเนี่ย
ก็ต้องโฆษณาประเภทนั้นแล้วขายสินค้าประเภทนั้น
ถ้านอกเหนือจากที่จดทะเบียนกับเรานะฮะแล้วไปโฆษณาเนี่ย
ความจริงแล้วก็ต้องดูเพราะว่าก็เป็นกรณีที่
ที่สินค้าบางตัวที่ไม่ไม่ยื่นจดกับเราแล้วไปโฆษณา

แล้วที่ยื่นจดแล้วที่มีผลในการห้ามเนี่ยค่ะ
คือห้ามเฉพาะกระทะรุ่นไดมอนด์เหรอคะผอหรือไป

ทางบริษัทวิสาโซลูชันเนี่ยก็ยื่นจดทะเบียนกระทะ
เขายื่นจดทะเบียนสินค้าตัวอื่นด้วยนะฮะนะครับแต่ว่าเขาจดทะเบียนกระทะเนี่ยเป็น
น่าจะน่าจะเป็นรุ่น Diamond น่าจะเป็นรุ่น Gold นะฮะ รุ่น Gold Series ครับ อ่า รุ่น
อ้าว รุ่นอ้าวยังไงคะแล้วตกลงมันมีผลกี่รุ่นคะ
รุ่นเราต้องดูอีกทีว่ารุ่นไดมอนด์เขายื่นมาหรือเปล่า
แต่เท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นรู้สึกรุ่นไดมอนด์ไม่ได้ยื่นมานะฮะ
ค่ะคืออันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าเอกสารในการยื่นด้วยใช่ไหมคะ

อย่างนั้นคำสั่งก็ยังไม่ละเอียดสิคะผอว่าตกลงห้ามกี่รุ่น
ก็คือเราก็ห้ามในเรื่องของการโฆษณาเรื่องของกระทะครัวลีคิง
แต่ว่าในส่วนของการยื่นสินค้าเนี่ยครบไม่ครบเนี่ยก็ไปดูอีกประเด็นหนึ่ง
เพราะมันมีกฎหมายกำหนดไว้เหมือนกันว่าการยื่นสินค้าหรือบริการที่กับสคบ
ก็จะยื่นกี่ตัวนะฮะแล้วแล้วก็มีการโฆษณาตัวไหนนะฮะนะครับแต่ก็ห้าม
ห้ามก็ถือว่าเป็นห้ามยื่นกระทะห้ามโฆษณากระทะครับ
เดี๋ยวขอพักสักครู่คืออย่างนี้ค่ะไม่ใช่อะไรค่ะ
เราก็ลองไปคือที่เราคุ้นกันที่เป็นสีทองเนี่ยค่ะคือมันรุ่นสีทองอะ
รุ่นไดมอนด์ สีดำอะชื่อโก ครับ ครับ
และที่สำคัญมันมีหม้อด้วยนะคะ หม้อซึ่งโฆษณาไปคล้ายๆกัน คือลักษณะของคำพูดคล้ายๆกัน
อนุมานว่าหม้อต้องกลับไปทบทวนโฆษณาด้วยหรือไม่
และ ต้องมีการตรวจสอบตะหลิวไหมคะ อ่าที่มาคู่กันเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณผู้ชม
แล้วต้องละเอียดนะคะเพราะคำถามอยู่ที่ผู้บริโภคอีกเยอะ
สคบขีดกรอบแค่ไหนสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะในส่วนของการตรวจสอบ
ทางสคบให้สามหน่วยงานนำกระทะยี่ห้อที่ว่านี้
ไปตรวจสอบให้ละเอียดนะคะ
หนึ่งในนั้นคือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
และนอกเหนือจากนั้นอีกก็คือศูนย์วิจัยโลหะและวัสดุแห่งชาติ
และก็กรมวิทยาศาสตร์บริการนะคะ
เอาไว้ก่อน คนต้องการถามมอเกษตร แล้วมอเกษตรที่ว่า
ก็คือคนแรกอะค่ะคำว่าคนแรกก็คืออาจารย์วีรชัย
เราจะคุยกับรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์นะคะ
อาจารย์อยู่ที่ภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ

ก็พูดได้นะครับในในบางบางส่วนครับ ค่ะ
แต่ดิฉันจะถามทุกอย่างที่เหลือแล้วแต่อาจารย์นะคะ

ตอนนี้หลังจากที่มันมีข่าวออกมาว่าสคบให้สามหน่วยงานไปตรวจสอบ
นะคะเกษตรก็คืออาจารย์วิราชัยของอาจารย์วิราชัยเสร็จยังคะ
เสร็จหมดแล้วครับแล้วก็ส่งให้ทางสคบตั้งแต่สองวันที่แล้วนะครับ
แล้วก็ทำหนังสือส่งปะหน้าไปเมื่อวันก่อนครับ ค่ะ
ซึ่งการส่งนี้ถือว่าเป็นทางการแล้วถูกไหมคะ
ก็สมบูรณ์ครับเป็นทางการแล้วก็ผลก็ชัดเจนนะครับ
เครื่องมือวิทยาศาสตร์ไม่โกหกใครอยู่แล้วครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะที่อาจารย์ตรวจสอบตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยสินค้าของบริษัทนี้ทั้งหมดกี่ชิ้นคะ
อ่าก็มีอ่าตัวอย่างกระทะยี่ห้อดังสองรุ่นแล้วก็มีรุ่นอื่นนะครับ
ของเขาหมดเลยเหรอคะ
ไม่ครับเป็นกระทะในกลุ่มเดียวกันครับก็คือผลผลเบื้องต้นมันคือกระทะเทปลอน
เราก็เลยเจาะกลุ่มกระทะเทฟลอนที่ผ่านมอกนะฮะเราก็ตรวจแล้วก็ส่ง
แต่ว่าตัวเร่งด่วนก็คือเทียบในกลุ่มเดียวกันแล้วก็ส่งให้ทางสคบนะครับ
แต่ว่าทางทีมงานก็ยังทำตัวที่เหลืออยู่เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกภาคส่วนนะครับ

อาจารย์เพราะฉะนั้นที่อาจารย์ส่งไปก่อนหน้านี้สองวัน
คือตรวจไปแล้วทั้งหมดกี่รุ่นคะ
ก็มีของเขาเรียก ยี่ห้อดังสองรุ่นโอเคนะฮะแล้วก็บวกกับตัวตัวเทียบอีกนะฮะ
ขออนุญาตให้ทางให้ทางสคบเขาเป็นคนเปิดดีกว่า
เพราะตอนนี้เนี่ยผมผมกำลังไล่เก็บตัวอย่างเพิ่มในส่วนอื่นที่เป็นอีกเลเวลหนึ่งนะครับ
ตอนนี้เราเราเรายังไม่หยุดเราทำต่อนะครับ
อย่างนั้นแปลว่าสิ่งที่จะบอกได้คือสองรุ่นของ
แต่ว่าทางอาจารย์เนี่ยยังไม่หยุด
คืออย่างนี้ครับรุ่นรุ่นอื่นเนี่ยผมยังไม่อยาก
เพราะว่าตอนนี้นักข่าวก็พยายามมาแซะรุ่นนั้นรุ่นนี้หรือเปล่า
คือคือเราเราจะพยายามทำให้ครบในเกรดเดียวกัน
นะครับก็คือลายหินอ่อนเนื้อทองแล้วก็อยู่ในกลุ่มเทปลอนที่เราเจอ
เพราะว่าเราทำในเกรดเดียวกันนะครับ
อาจารย์แล้วอาจารย์บอกอะไรดิฉันได้บ้างอะคะ
ช่วงหนังยางถักนะครับแล้วก็ทำงานช่วยเหลือสังคม
ก็จะดูว่าเนื้อกระทะทำจากโลหะอะไร
ซึ่งในเบื้องต้นก็ชัดเจนว่าเป็นอลูมิเนียม
นี้เราก็ทำเสร็จแล้วว่ามีทั้งหมดกี่ชั้น
ซึ่งบางรุ่นก็มากกว่าน้อยกว่า

นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวก่อนค่ะ
เดี๋ยวนะคะตกลงกระทะยี่ห้อดังที่อาจารย์ทำไปแล้วสองรุ่นเนี่ยนะคะ
ทำจากอลูมิเนียม

เราตรวจพบเนื้อโลหะที่อยู่ตรงกลางด้วย
เป็นอลูมิเนียมเกรดดีฮะอยู่ในกลุ่มของอลูมิเนียมอลลอย
เกรดเกรดคือเกรดดีดีนี่เป็นคำขยายใช่ไหมไม่ใช่ดีด็อกนะอาจารย์
เกรดดีกว่าอลูมิเนียมธรรมดาครับผมนะฮะ
เกรดดีอะแล้วก็มีเนื้อโลหะอื่นบางส่วนผสมอยู่เหรอคะ
ใช่ครับมีเนื้อโลหะปนอยู่ตรงกลางซึ่งคาดว่าจะเป็น
คืออาจารย์ที่ในทีมก็มีคนที่จบวิศวะโลหะการนะครับ
แต่ก็แจ้งว่าเป็นลักษณะการฉีดเป้าอ่าเข้ามันจะมีเป้าของของกระทะ

พวกนี้อยู่ด้วยครับ แล้วที่เคลือบเนี่ยเคลือบเทฟลอน อ่าที่เคลือบเป็น
กลุ่มตระกูลของเทปรอนนะครับ
อ่าซึ่งมันเหมือน Windows นะฮะ Windows เราใช้เวอร์ชันหนึ่งถึงแปด
แล้วมอกบอกว่าต้องใช้เวอร์ชันห้าขึ้นไปนะอะไรอย่างนี้นะฮะ
เทฟลอนกลุ่มนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นสูงที่มอกเขารับรอง นะครับ พอเข้าใจ นะครับ โอเคตัวเคลือบเนี่ย
ตัวเคลือบเนี่ยเป็นตัวเคลือบที่มีคุณภาพสูง คุณภาพสูงครับในกลุ่มของเทฟลอนนะครับ
เป็นตระกูลของเทฟลอนนะฮะแล้วก็จะมีตัวพิเศษที่เขาเคลือบเป็นชั้นๆขึ้นมานะครับ
ที่เขาที่เขาเพิ่มเข้ามาครับผม กระทะกลุ่มเทฟลอนนะครับ อาจารย์ ค่ะ
ซึ่งตกลงมีการคือดิฉันไม่ได้เรียนเคมีไม่ได้เชี่ยวชาญดิฉันขอแบบอ่านนะคะ
คือตกลงมีเคลือบหินอ่อนเงินทองและทองแดงไหมคะ อันนี้ผมก็เคยให้สัมภาษณ์นะครับว่า
ยี่ห้อในในกลุ่มในกลุ่มที่ทำเป็นลายหินอ่อนเหมือนกันเนี่ยนะครับ
ก็เราไม่ไม่เจอเงินไม่เจอทองไม่เจอหินอ่อนไม่เจอแคลเซียมคาร์บอเนตไม่เจอซิลิคอน
ไม่เจออะไรที่เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเป็นเป็นหินเป็นอะไรพวกนี้ครับนะฮะ
เพราะฉะนั้นยืนตามนี้ ครับแต่ว่าเราก็เราตรงนี้เราไม่ได้แจ้งสคบว่าเราไม่เจอ
แต่ว่าเราบอกว่าเราเจออะไรนะฮะเราบอกว่าเราเจออะไรบ้างเราก็
ไรค่ะที่ฉันได้คำตอบแล้วว่าไม่เจอนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นในกลุ่มเทฟลอน
ที่มีคุณภาพสูงที่เจอน่ะกี่ชั้นคะ อ่าจำนวนชั้นเนี่ยก็คืออ่า
มันไม่ใช่แปดชั้นแต่จะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็คืออยู่ที่ให้ทางสคบเขาหมดแล้ว
แต่ละยี่ห้อนะครับเพราะล่าสุดวางที่วางขายมาใหม่เนี่ยบอกว่าสิบชั้นนะฮะ
เอาเอาที่ทดสอบไปอะอาจารย์กี่ชั้นคะ อ่าตรงนี้ขอขอสงวนไว้ก่อนดีกว่าครับ
นะฮะซึ่งซึ่งเราส่งผลไปหมดแล้วนะครับ ไม่ถึงแปดใช่ไหม อ่าอ่า
บางยี่ห้อก็มากกว่าแปดครับขอสงวนตรงนี้ครับ ไม่ไม่ไม่บางยี่ห้อ
เอาสองอันเอาสองอันที่ดังเลยค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์ค่ะผมขออนุญาตขออนุญาตสงวนแล้วกัน
นะครับตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคือ
ถ้าเราพูดเข้าทางบริษัทหนึ่งเดี๋ยวบริษัทหนึ่งก็น้อยใจนะครับ
พื้นฐาน มันเป็นกระทะอลูมิเนียมนะครับ อาจารย์คะ ขัดจังหวะนิดเดียว
ทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยดิฉันพูดถึงแค่ยี่ห้อเดียว

รุ่นนี้ของยี่ห้อเดียวถูกไหมคะ?
ยี่ห้อเดียวมันถึงยี่ห้อไหนครับคุณตัวผ่านทรัพย์

คำตอบทั้งหมดที่อาจารย์อธิบายดิฉันเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือสองรุ่นของยี่ห้อเดียวถูกไหมคะ
เดี๋ยวจะกลายเป็นกระจายไปทุก

ไม่ถึงแปดอันนี้ข่าวนะฮะ เออค่ะ
อันนี้ข่าวจริงหรือเปล่าอาจารย์

คือตรงนี้ผมว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนั้นเลยนะฮะ

มันจะวิเคราะห์เลยว่าแต่ละชั้นนั้นมันคืออะไร
เพราะฉะนั้นเราใช้เทคนิคที่สูงกว่านั้นอีกด้วยนะครับ
เราใช้เทคนิคสองเทคนิคที่ควบคู่กัน
เพราะว่าผมต้องการไม่อยากให้มันมีข้อโต้แย้งด้านวิทยาศาสตร์
เราเลยตัดสินใจใช้เครื่องมือขั้นสูงครับ
ค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นคนที่จะพูดเนี่ย
คือต้องเป็นสคบถูกไหมอาจารย์คะ?
นะครับคือคือสคบเขาเป็นองค์กรตามกฎหมาย
แล้วก็ผมได้รับมอบหมายจากสคบนะครับ
เราทำงานร่วมกันแล้วก็มอบผลให้
ในส่วนของตัวพื้นฐานเนี่ย
ก็บอกได้ว่าเป็นข้อมูลพื้นฐานทั่วไปนะครับ

แล้วก็การเขียนโฆษณามันก็กว้างนะครับ
แต่ว่าทางวิทยาศาสตร์มันเป๊ะออกมาหมดแล้วนะครับ
หลังจากมีการตรวจสอบแล้วเนี่ยคือไม่ได้มี
ดิฉันอาจจะใช้คำทางวิทยาศาสตร์ผิดนะคะไม่ได้มีสารหรือมีวัตถุดิบหรือองค์ประกอบอะไรที่เป็นอันตรายถูกไหมคะ
ไม่มีเลยครับแล้วก็ที่บอกว่ามีทองอะเขามีมีทองนะฮะแต่ว่าเป็นทองปลอมนะครับ
ก็คือกลุ่มเขาเรียกว่าแร่ไพไลท์ครับ แร่ไพไลท์นี่ก็คือพวกภาษาเคมีเขาเรียก iron disulfide
ซึ่งเป็นธาตุที่มีความปลอดภัยสูงนะครับผมยังผมยังชื่นชมเลยว่าเขาใช้นวัตกรรมนี้มาใช้ในกระทะ
ก็คือทำให้กระทะเป็นเนื้อสีทองแล้วทีนี้กระทะสีทองเนี่ยมันก็ไม่ใช่มีเฉพาะยี่ห้อดังยี่ห้อเดียว
มันมียี่ห้ออื่นด้วยนะฮะคือตอนนี้เราเลยเราเลยต้องไปรีบเอามาวิเคราะห์เทียบด้วย
ว่าเป็นกลุ่มไฮไลท์เหมือนกันหรือเปล่านะครับคือไฮไลท์เนี่ยมันจะสลายตัวอุณหภูมินั่นนะฮะ
สี่ร้อยอัพนะฮะ ค่ะ ซึ่งปกติกระทะตระกูลนี้เราใช้ไม่ร้อนขนาดนั้นนะครับ
อาจารย์ค่ะดิฉันจะเป็นคนพูดสรุปถ้าผิดอาจารย์แย้ง
เรากำลังพูดถึงการทดสอบของอาจารย์วิราชัยกับทีมนะคะ
โดยใช้การทดสอบทางวิทยาศาสตร์นะคะ
ที่ที่ฉันจะสรุปคือสองรุ่นของยี่ห้อดังที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะคะ
คือจากการทดสอบแล้วเนี่ยนะคะคือ ทำมาจากอลูมิเนียมแล้วก็บวกโลหะ ที่มีคุณภาพสูง
นะคะ ใช่ครับเป็นเป็นอลูมิเนียมคุณภาพสูงกว่าอลูมิเนียมธรรมดาครับ อ่า
มีการเคลือบสารในตระกูลเทฟลอนที่มีคุณภาพสูง
ใช่ครับเคลือบกับโพลิเมอร์ตระกูลเทปลอนครับคุณภาพสูงถูกต้องครับ
ไม่พบคืออันนี้เป็นคำตอบอาจารย์ก่อนหน้านี้นะคะ
ไม่พบการเคลือบหินอ่อนเงินทองและทองแดงอ่าถูกต้องฮะ
ไททาเนียมนะฮะไม่ไม่เจอด้วยฮะไททาเนียมก็ไม่เจอครับ ทองที่พบ เป็นทองปลอม
ภาษาแรกเขาใช้คำว่าทองปลอมแต่ว่าภาษา ที่สุภาพหน่อยก็คือ
ถึงแปดไหมน้อยกว่าหรือมากกว่า
อาจารย์ส่งสคบแล้วเดี๋ยวสคบบอกเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ตรงนี้ถ้าเป็นศัพท์เทคนิค

ว่าเดี๋ยวจะเรียกอาจารย์มาอธิบายเพิ่มเติมแต่ผมก็เขียนชัดเจนนะครับ ตอนเรียกดิฉันขอไปด้วยได้ไหมคะ อาจารย์ ได้ครับอาจจะแต่ว่าคุณจอมขวัญอาจจะรออยู่ข้างนอกครับ
ให้ผมกลับก่อนนะครับ เข้าใจค่ะอาจารย์ขอบคุณมากเลยค่ะที่ให้คำตอบตอนนี้นะคะ

ขอบคุณอาจารย์วีรชัยนะคะ เดี๋ยวฝากนิดนึงนะฮะบ้านผมก็ใช้อยู่นะครับยี่ห้อนี้นะฮะ
อาจารย์เดี๋ยวพูดให้ ขอบคุณค่ะ

หรือว่าชื่อยี่ห้อของสินค้าเนี่ย

เพราะว่าสินค้าเองก็ต้องปกป้องตัวเองนะคะ

เขาก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะใช้กระบวนการยุติธรรม
ในการพิสูจน์แล้วก็ปกป้องตัวเองได้นะคะ
แต่เอาเท่าที่เราทำมาตอนนี้อยู่ในข่าวค่ะ
และเป็นประโยชน์สาธารณะซะด้วยซ้ำไป
และถ้าเปลี่ยนใจโทรมาค่ะ

คือก็อย่างที่บอกผมก็ยืนยันตามเอกสาร

เพราะเนื่องจากว่าทุกอย่าง
ทุกรายการประเทศ วีชาร์จโซลูชั่นเนี่ยก็ทำตาม

โฆษณาตามเอกสาร
แล้วก็ตาม หมายถึงว่า

ประเทศผู้ผลิตยืนยันว่ายังไงบ้าง ยืนยันเขาคือเขาก็

ซึ่งที่สคบคงจะมีแล้วแหละว่า

บอกว่ามีหกชั้นและอีกสองชั้นยังไม่เจอ

ของนักวิชาการเหล่านี้ยังไม่ยังไม่จบ

ครับ หน่วยงานที่ส่งมาเนี่ย
ส่งมาแบบไม่เป็นทางการรู้สึกจะมีหน่วยงานเดียว

หมายถึงว่าผมไม่ยืนยันในตรงนี้ไม่ได้

ถ้าเกิดสมมุติว่าจะยืนยันเรื่องแปดชั้นเรื่องแปดชั้น
ต้องให้ทางฝั่งของผู้ผลิตเขาเป็นคนยืนยัน

ฉันก็จะยืนกลับไปตามสิ่งที่ออกมาเป็นรายลักษรเท่านั้นที่มีการชี้แจงนะคะ
ส่วนในเรื่องทางวิทยาศาสตร์หรือว่า ตกลงแล้วอะไรอย่างไรเนี่ย
ตอนนี้มีแค่ของมเกษตรที่ไปถึงมือสคบ
แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมได้ตามข่าวทางสคบจริงก็พูดถึงแล้ว
ตัวเลขที่ฉันถามอาจารย์วิราชัยนั่นแหละว่าตกลงใช่ไหม
แต่ดิฉันไม่แน่ใจนะคะว่าตกลงตัวเลขนี้ที่ออกมา
ส่งเอกสารมาแล้วเนอะใช่ไหมคะ

คือรุ่นหนึ่งห้าชั้นอีกรุ่นหนึ่งสองชั้น

ตามนี้ไหมคะ เมื่อวานที่อาจารย์วิรชัยแถลงใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมครับเมื่อวาน อาจารย์วิชัยเนี่ยพูดถึงประเด็นนี้ เมื่อวานอ่า
แต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่ารุ่นไหนใช่ไหมฮะ

ความจริงแล้วก็มันน่าจะไล่รุ่นเนี่ยนะฮะ
รุ่นดีก็น่าจะชั้นต่ำอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่ได้
ความจริงนะมันเป็นเรื่องของกรรมการพูดกัน

ดิฉันไม่แน่ใจว่าไล่รุ่นเนี่ยนะคะ
ชั้นหมายถึงรุ่นอะไรแล้วก็สองชั้นหมายถึงรุ่นอะไร
แต่เอาอย่างนี้ตัวเลขสองตัวนี้ถูกไหมคะ
ชั้นรุ่นหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งสองชั้น

ค่ะซึ่งเท่ากับว่าไม่ใช่แปดแน่
ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้มีผลเปลี่ยนแปลงอะไร

เมื่อวานเนี่ยทางกรรมการบางท่านเนี่ย

ท่านก็บอกว่าการเทคนิคในการทำกระทะ
การทำผลิตสินค้าประเภทนี้เนี่ย

ซึ่งการอัดเนี่ยรูปแบบของการอัด
บางกรณีเนี่ยเคลือบแล้วก็อัด

มันอาจจะอัดแล้วสามารถที่จะ
ทำให้เป็นชั้นเดียวก็ได้

ทางเทคนิคเนี่ยเขาเขาเขาลึกขนาดไหนนะครับ ค่ะ
แต่ว่าก็อย่างที่อาจารย์บริชัย
ได้ให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ว่า

ค่าวัตถุเนี่ยมันก็มีตามนั้น

ผมไม่แน่ใจว่าจะยืนยันได้หรือเปล่านะ

ต้องรอผลพิสูจน์จากผู้เชี่ยวชาญทั้งสามด้าน
แล้วก็มาดูนะฮะแล้วก็เสนอกรรมการอีกครั้งหนึ่ง

คืออย่างที่ฉันถามผอเมื่อสักครู่นี้ว่า
คือเราเห็นเนี่ยถ้าเอาสมเป็นตัวกระทะเนี่ย

คือมีผลทุกรุ่น
ถูกไหมคะมีผลต่อสินค้าทุกรุ่น
ก็เฉพาะกระทะโคริคิงนะฮะ

ก็ตะหลิวนี่เขาแถมนะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาเอามา คือก็
คือคำของตะหลิวเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับตะหลิวยังไม่มีผล
เป็นส่วนหนึ่งส่วนประกอบของการโฆษณานะฮะ
ก็คือก็เป็นส่วนประกอบในองค์ประกอบหนึ่งของการโฆษณา
ที่ที่มาใช้ในการที่ขายกระทะชุดนี้ ค่ะ
ซึ่งเวลาเขาปรับเขาต้องปรับเกี่ยวกับตะหลิวด้วยป่ะคะ?
เรียนถามละเอียดหน่อยนะไม่ใช่ก็ คือเราก็ต้องดูเราก็ต้องดูความจริงแล้วโฆษณาถ้าเราดูองค์ประกอบของการโฆษณาถ้าองค์องค์ประกอบของการโฆษณาผิดแล้วเราห้าม ก็ถือว่าต้องต้องห้ามเรื่องโฆษณาประเด็นสาระสำคัญของของโฆษณาทั้งหมดนะฮะ นะครับ อ่า เอาใหม่ หม้อ หม้อคล้ายๆกันเลยค่ะคำพูดนะคะแต่ว่าหม้อไม่ได้อยู่ในข่าวคำถามคือหม้อของเขาเหมือนกันเนี่ยจำเป็นต้องมีการแก้ไขไหมหรือไม่เกี่ยวคนละวาระคนละ
ก็ไม่เมื่อวานก็ไม่ได้มีการพูดพูดถึงประเด็นเรื่องหม้อเลย นะฮะก็พิจารณาเรื่องของกรณีของกระทะอย่างเดียวนะฮะ อืม
เรื่องหม้อนี้ก็อาจจะถ้ามีประเด็นร้องเรียนนะฮะเรื่องโฆษณาก็อาจจะต้องไปนำเข้าสู่การพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ก็คือจริง ๆ แล้วสคบไม่ต้องร้องเรียนสคบก็ตรวจสอบได้นะฮะ
เดี๋ยวฉันถามสคบเลยค่ะ เพราะอันนี้งานท่านเลยว่าคือตัวของหม้อเนี่ยนะคะซึ่งมันมีคำพูด อยู่ บางอันที่มันเป็นเป้าเดียวกัน
คำถามคือหม้อจะหม้อจะต้องอนุมานเหมือนกันไหมคะว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนคำพูดในการโฆษณาหม้อของเขาอะค่ะ
ถ้าเป็นลักษณะอย่างที่อาจารย์ได้แถลงไปแล้วคณะกรรมการได้แถลงไปแล้วเมื่อวานเนี่ยฮะว่ากรณีนำราคามาเป็นตัวเล่นราคานะ

เพราะถือว่าเป็นรูปแบบของการโฆษณาเดียวกัน

คือนอกเหนือจากเรื่องวัตถุหรืออะไรใดแล้วเนี่ย
ตัวเลขราคาตั้งต้นอันนี้คือแปลว่าต้องแก้ทิ้งเลยป่ะคะ?
ตัวเลขราคาตั้งต้น ผมยืนยันขออนุญาตเรียนว่า
สามารถ ราคานี้ตั้งได้ใช่ไหมแต่ว่าลดมาขนาดนี้ สั้นๆค่ะ

คุณผู้ชมตามต่อนะคะเรื่องนี้ยังไม่จบค่ะ

ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะผอ.